สาวโรงงานบอกว่างงเป็นไก่ตาแตกเลย
เลิกออกกะมาจากที่โรงงานที่อายุทยานะคะ
เดินอยู่ที่ในตลาดหัวรอตรงนี้คุณผู้ชมดูนะ
เสื้อสีน้ำเงินผู้หญิงจู่นั่นนะคะนั่นนะคะ
เอาเอาเอาสาวหมัดนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยังเตะอีก
ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินนะคะจู่เดินเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอเลยนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวพรอุมาอินรุ่งเรืองอายุสามสิบหกปี
นักข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับเธอแล้วนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม
โรงงานแวะตลาดหัวรอที่อายุทยาไปซื้อกับข้าว
จังหวะที่กำลังเดินข้ามมาที่ร้านขนมปรากฏว่าตามคลิปเลย
คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเดินมา
คล้ายกับว่าคือตอนแรกเหมือนกับ จะมีการชนไหลกัน
แล้วคิดว่าเอ๊ะเป็นคนจรเป็นคนจรจัดมาขอเงินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้ มายืนข้างลำตัวเธอ
แล้วก็สาวหมัดใส่เธอเตะซ้ำกลางตัว
จนกระทั่งเธอล้มลงไปกับพื้นนะคะแล้วก็ถูกเตะซ้ำอีก
คนในตลาดบอกว่าพอแล้วพอแล้วเขาล้มแล้วเห็นไหม
ผู้ชายคนนี้ค่ะหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
ก็เดินจากไปเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณผู้ชมฟังเสียงคนเจ็บเล่าหน่อยนะคะ
แต่จริงแล้วเขาเดินตั้งใจเดินมาชน
ในคลิปเขาตั้งใจเดินมาใส่เรา
พี่ก็ยังงงอยู่นะว่าไปนั่งนึกอยู่
นอนนึกอยู่เมื่อวานนอนไม่หลับด้วยซ้ำ
ออกกะมานึกว่าไปชนตอนไหน
แล้วถ้าเกิดจังหวะนั้นถือมีดมา
แล้วไม่แทงเราตายแล้วใช่ป่ะ

มีมีดมีอะไรด้วยไม่ตายฟรีเหรอ
เอาจริงเราไปดูประวัติของผู้ชายคนนี้
เรารู้ตัวแล้วนะคะว่าผู้ชายคนนี้ชื่อนายตี
เป็นลูกแม่ค้าขายเสื้อผ้าในตลาดนั่นแหละค่ะ

เขายังคลั่งทำร้าย ร่างกายแม่เขาเลย
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ได้มีการเชิญตัวพี่สาวนายตี
แล้วก็ผู้เสียหายมาเจรจาตกลงไกลเกลี่ยกันนะคะ
พี่สาวของนายตีกล่าวขอโทษ
คนเจ็บบอกว่ายอมรับว่าน้องชายเป็นฝ่ายผิด
ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดให้
คือด้านคนเจ็บเนี่ยก็ให้อภัยนะคะ
พี่สาวนายตีบอกต่อบอกว่าน้องชายมีอาการทางจิตเวท
มีประวัติเสพยาเคยเข้ารับการบำบัด
แล้วจนเลิกได้แล้วนะแต่กลับไปเสพยาอีก
จนกระทั่งทำให้มีอาการทางประสาท
แพทย์ก็เลยลงความเห็นนะตอนนั้นเห็นว่า
ในตีเป็นผู้ป่วยจิตเวทต้องกินยาตลอด
แต่ปัญหามันเกิดตรงที่
ในตีเนี่ยมักไม่ค่อยกินยา
พอขาดยาเสร็จปุ๊บก็จะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ล่าสุดค่ะทางครอบครัวเห็นว่ามีการส่งตัวนายตีเนี่ย
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วนะคะ
แล้วก็หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล
ครอบครัวก็จะให้ย้ายนายตีไปอยู่ในที่ที่ไม่มีคนพลุกพลาด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์ที่นายตีไปทำร้ายร่างกาย
คนที่เขาไม่ได้รู้อีโนอิเน่แบบนี้ในตลาดเนี่ย

จู่ก็เดินไปตบหน้าคนที่อยู่ในตลาด
งั้นแสดงว่าต้องเป็นทั้งครอบครัวแล้วแหละ
ที่ต้องช่วยจัดการนะคะดูแลหน่อยนะคะ